สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้วันศุกร์แล้วแต่หลายคนน่าจะยังอยู่ไม่สุขนะคะ
เพราะว่าคดีใหญ่เนี่ยเรายังต้องตามกันต่อที่แน่เลย
เมื่อคืนนี้ยังเป็นฮีโร่อยู่เลยนะคุณวิเชียน
เห็นบอกว่าเช้านี้ผู้สื่อข่าวเรารายงานมาบอกว่า
กลายเป็นอีกแบบนึงแล้วจะโดนลงโทษทางวินัยซะอย่างนั้นเหรอคะ?

นี่เป็นลักษณะธรรมชาติของข้าราชการไทย

ธรรมชาติครับเพราะว่าธรรมชาติมันต้องโบ้ย
มันต้องบ้อยลงไปที่ข้างล่าง
ข้างล่างจะต้องรับผิดแทนผู้ใหญ่
นี่มันสิ่งที่ธรรมชาติของราชการไทยมักจะปฏิบัติกัน ผู้ใหญ่ไม่มีผิด เด็กผิด เด็กก็คือนายวิเชียร ชินวงศ์ นะ อืม
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ชัยเปรมชัยกับพวกเนี่ยบวกสามคนบวกสามคนเนี่ยเป็นทีมนะขออนุญาตเข้าพื้นที่
ทีนี้การขออนุญาตเข้าเนี่ยนายเปรมชัยนี่
ข้าราชการเกษียณนะฮะมาเป็นที่ปรึกษาเป็นลูกน้องเหรอคุณชุวิต
ต้องเป็นสิครับเขาเป็นประธานซีอีโออะ อ่า เป็นที่ปรึกษา
ประธานซีอีโอก็ต้องมีที่ปรึกษาต่างซึ่งทำงานกินเงินเดือนให้กับ
อิตาเลียนไทย เวลาที่เกษียณก็ไปทำงานนะก็สามารถให้ข้อมูลอะไรต่าง
กฎหมายหรือระเบียบต่างๆ คนหนึ่งก็ชื่อนายนพดล นะ นายนพดลอดีตก็เป็น ค่ะ
ศุกร์เนี่ยนึกครึ้มเพราะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เข้าป่าดีกว่า กะว่าเข้าป่าช่วงแก่แล้วใช่ไหม ใช่ครับดังนั้นมีใครครับ
มีพลาน ธานี นะมีพลานธานีมีใครอีก มี มีนายยงเป็นคนขับรถ นะนายยง อืม มีนายยง อืม
มีใครอีก มีแม่บ้าน นะ มีแม่บ้านแล้วก็มีนายเปรมชัยทั้งหมดเนี่ย แม่บ้าน
แม่บ้านทำอะไรอะ ทำกับข้าวพรานทำอะไรอะ กับข้าว ล่าเหรอคะ?
ก็นั่นน่ะสิครับไปเข้าไปทำไมอะพรานเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยต้องรู้จักทิศทางดีเข้าป่าไปกลางคืนเดินหลงตาย
นายเปรมชัยก็มีอาวุธนะปืนสามกระบอกนะปืนสามกระบอกด้วยกันนะเอาเข้าไป
นะฮะนายยงก็เป็นคนสนิทติดตามคนขับรถนะเอาเล่าต่อวันศุกร์เนี่ย
ผอสำนัก สำนักอนุรักษ์นะฮะสั่งการลงไปที่ใคร อนุรักษ์
หน้าวิเชียนชินวงศ์ซึ่งอยู่ในประจำพื้นที่

คุณคิดว่านายวิเชียนี่กลัวไหม

นั่นสิหมายถึง นั่นนะครับนายเนี่ยโดย
ในความหมายเนี่ยก็ต้องแน่นอนล่ะครับ
ก็ต้องหมายถึงนางกาญจนา

ชุดของท่านศรีวราก็ต้องบอกแล้วครับ

ก็ลักษณะอย่างนี้ใครจะไปรู้จักนายเปรมชัยตอนนี้

ซึ่งผมไม่รู้จักจริงเราก็ไม่ทราบ
นะฮะเพราะว่าท่านก็ให้บอกไว้อย่างนั้นนะฮะ

กาญจนาบอกไม่ได้คุยกับเปรมชัยเลย

ก็บอกวิเชียน

โดยปกติเนี่ยที่ผมบอกว่าวันศุกร์เนี่ย

นั่นน่ะสิครับเสาร์อาทิตย์ทำงานที่ไหนล่ะ

กว่าจะได้เนี่ย

พอมาถึงก็เข้าเลยนายวิเชียน

แจ้งเป็นแขกนายก็เปิดให้เข้าเลย

เมื่อเข้าที่ด่าน

ทั้งหมดเนี่ยสามก็คือเท่ากับสี่คน
เดินทางเข้าไปพร้อมรถ

มีปืนก็ไม่ค้นแขกนายจะไปค้นได้เหรอก็อย่างที่ทะเลาะกันแต่ตอนต้นเนี่ย

จนกระทั่งเนี่ยนายเปรมชัยก็ไปพักที่ในระหว่างทางเนี่ยที่ด่านเนี่ย
ไปถึงตรงนี้ที่เรียกว่าห้วยปาชิ
บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ชุกชุมด้วยสัตว์
ชุกชุมสัตว์
จริงจุดนี้เขาไม่ให้

พลาน พลานรู้ว่าตรงนี้ชุกชุมรู้ทางไง
หัวหน้าวิเชียนได้มาตรวจแล้วก็บอก
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมคุยกับหัวหน้าวิเชียนเลย
เสร็จก็ไปตรงนี้ก็บอกว่าย้ายเถอะ
นะเฮ้ยไม่ย้ายอะไร

คุยกับผู้ใหญ่แล้วฟังไม่รู้เรื่องหรือไง

ให้ทำยังไงก็ตัวเล็กแค่นี้
ลูกนักเลงอะลูกก็แบบว่าอ้าวก็คุยกันแล้วอะ

เอาเมื่อไปตรวจแล้วปรากฏว่าเมื่อไปเจออีกที

เสียงปั้งดังสนั่นก็ทำให้ไปตรวจอีกทีว่า

เฮ้ยมีเอาละมีไก่มี
ถ้ามีไก่อย่างเดียวก็ต้องคุยกัน

วิเชียนคิดนะโอ้โหนี่

เคยเห็นไอ้เสือตัวนี้มาเล่นเล่นนะมานอนเล่น

ก็เจอปืนเจออะไรอย่างตามที่เป็นข่าว

วิทยุให้รองเท้า นะ เครื่อง
ตามภาษาของผู้รับเหมา

ครับไอ้เสียงที่อัดไว้ผมถามแล้ว
นะปรากฏว่าเป็นเสียงนายง
เสียงในเทปเนี่ยเป็นเสียงนายยงนะเสียง
ไม่ใช่เสียงนายเปรมชัยนายเปรมชัยยืนนิ่ง
ดู ดูเฉย ยืนเฉย

พูดกับเจ้าหน้าที่ชุดที่จะมาอ่า

มีการสอบสวนคือชุดของท่านศรีวรา

ปรากฏว่าชุดสอบสวนท่านศรีเวลาสอบอะไรครับ

เรื่องของการให้คอลลับชั่นติดสินบนล่ะครับ
ติดสินบนคุณคิดว่าติดสินบนนี่เป็นยังไงเหรอ

คือมีความพยายามแล้วไม่จำเป็นต้องให้หรอก

พูดแล้วบอกเออหน้าเดี๋ยวเอาให้หน้าปะโถเว้ย
ของพวกนี้เดี๋ยวจัดให้ใส่รถบรรทุกใส่วิทยุไปแจกให้เลย

เดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องกลับมาตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า อะทีนี้คุณมิ้นครับเวลา เข้าไปเนี่ย ค่ะ อืม
ก็ต้องเสียเงินใช่ไหม ค่าเข้า ใช่ค่าเข้า
บวกค่ารถเข้าไปเนี่ย

รวมทั้งหมดร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยตอนเนี้ยที่
จ่ายไง ไม่ได้จ่าย ไม่ได้จ่าย ผมเอาให้

นะอะหนึ่งร้อยบาท อ่าแล้วก็สิบบาทผมก็มีกระเป๋าเล็กเนี่ย นะสิบบาทอะเนี่ยสิบบาท นี่คุณคิดดูแล้วกันในระดับไหนอะระดับเป็น อิตาเลียนไทยอะร้อยสิบบาทยังไม่จ่าย ก็เลยเป็นปัญหาอีกร้อยสิบบาทตัวนี้ทำยังไง ผมต้อง บอีกสิบบาท โอ้ นี่จ่ายให้คุณเปรมชัยกับพวกเหรอคะนั่นน่ะสิคือปัญหามันมาตกที่หัวหน้า วิเชียรอกแล้วไงว่าชักสงสารแฮะนะก็ปรากฏว่ามัน

กระดกไม้ยกล่ะครับเข้าเลย นะทีนี้พอเข้าไปเกิดปัญหาอย่าง อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่จริงต้องยกย่องวิเชียนวิเชียน
ชั้นผู้น้อยนะฮะก็โดนล่ะครับว่าชั้นผู้ใหญ่เฮ้ยไม่เกี่ยวผมไม่รู้จักเลย
ชงเปรมชัยไม่รู้โทรบอกอย่างเดียวก็ทำตามขั้นตอนไปสิ
นั่นคือลักษณะการพูดของข้าราชการที่บอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวไม่ได้รู้จักเปรมชัย
ผมก็แนะนำไปตามขั้นตอนฉันแนะนำไปตามขั้นตอนก็ปฏิบัติตามขั้นตอนสิ
คุณคิดว่าจะเข้าได้ไหมขั้นตอนในวันศุกร์หัวหน้าวิเชียนแจ้งไปที่บ้านโป่ง นะค้างไว้นะ ค่ะ
ทีนี้ค้างไว้นะคนก็จะมาบอกแล้วมันมีร้อยสิบบาทนะที่นายเปรมชัยไม่จ่าย
ถามจริงร้อยสิบบาทนี่เรื่องใหญ่ไหม นะ ไม่
เรื่องไม่ใหญ่ใช่ไหมนี่ก็ลักษณะของข้าราชการไทยอีกเอาเรื่องหยุ่มหยิมมา
พูดแล้วพอเป็นเรื่องขึ้นมาแต่เรื่องใหญ่เนี่ยตอนที่เข้าไปเนี่ยให้เขาเข้า

เออให้เขาเข้าเนี่ยไม่รู้จักเปรมชัยไม่รู้จัก
เป็นร้อยล้านพันล้านอะ อิตาเลียนไทยอะเข้าไปแล้วแต่ตอนนี้
มาคุยเรื่องร้อยสิบบาทแล้วเอ้าร้อยสิบบาทนะ
ประเด็นนี่ก็มาบอกว่าท่านศรีวราจริงท่านศรีวราไม่เกี่ยวเลย
งานนี้เพราะว่าสอบสวนนะฮะติดสินบนคนให้โดนกี่ปี
คนให้ ห้าปี โดนห้าปี
คนรับนะฮะถ้าเป็นข้าราชการถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
สูงถึงประหารเลยนะ ถึงเลยประหารชีวิตถึงประหารชีวิต
อยู่ตามจำนวนเงินหรือว่า
ไม่เกี่ยวจำนวนเงินเลยแต่ว่ายังบอกแหละร้อยสิบบาทมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
คนระดับนั้นก็คุณให้เขาเข้าไปแสดงถึงอะไร
แสดงถึงอะไรก่อนว่าร้อยสิบบาทนี้ไม่ได้ให้จริงคุณคิดว่าคนอย่างนายเปรมชัยนี่
บาทนี่เรื่องใหญ่เหรอก็นั่นน่ะสิ
นั่นก็หมายความว่าเป็นแขกผู้ใหญ่

ถามว่ามีอำนาจอนุมัติยกเว้นไหมจริงมี
มีที่ไหนก็มีที่บ้านโป่งแหละเขาอนุญาตได้นะ
แต่ว่าหัวหน้าวิเชียนทำไงเพราะเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยผู้ใหญ่โบ้ยเด็กแล้ว
มันมีเรื่องใหญ่กว่านี้ที่ควรจะต้องไปขยันกันไหมคะ คือ

เออนะเรื่องใหญ่กว่านั้นคือเรื่องเสือดำ

เรื่องนี้เรื่องใหญ่กว่าเพราะทำลายธรรมชาติ
ผมก็พูดให้ฟังแล้วว่าถ้าเกิดล่าเนี่ย
ล่าเนี่ยนะ ถามว่าเข้า

เนี่ยตรงนี้คนก็พูดเรื่องล่า

เสือดำตายไก่ฟ้าหลังเทา

เพิ่งคิดได้ เพิ่งนึกออก เออเนี่ยนะ
เข้าไปได้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องมาไล่อย่างที่ผมบอกแล้วครับ

วิเชียนเป็นเจ้าที่ระดับปฏิบัติการ
ไม่รู้จะทำยังไงก็กลัวก็กลัว

ปกป้องตัวเองอัดเทปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อน
ครบจนหลักฐานครบจนไม่ครบยังไง

เดี๋ยวจะหาว่านี่ติดสินบนหรือเปล่า
พยานติดสินบนอะไรอย่างนี้ก็มีการสอบนะฮะ
ท่านศรีวราก็โดนโดนโดนโทษไปด้วยหาว่าเอ๊ะ
จะไปสอบนายวิเชียนบอกไม่มียังไม่ได้สอบเลยนายวิเชียน
อันนี้ตกลงยืนยันที่เขาปล่อยกันออกมาบอกว่าจะไปสอบเรื่องลงโทษทางวินัย
มีท่านศรีวราบอกเลยไม่มีนะมันเรื่องแก่กรมอุทยาน
กรมอุทยานจะตอบก็แล้วแต่ร้อยสิบบาท

เขาเกี่ยวในเรื่องการสอบที่เข้าไปล่าเข้าไปมีซากสัตว

ก็ต้องติดตามอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบรกถัดไปฮะ
ว่ามันมีเรื่องอะไรหลังจากนั้นลึกใน กาญจนา
เคยพูดว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์ครับ อืม อะคุณ
ต้องรอติดตามค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ผมกำลังดูผังที่ผมเขียนให้ท่านผู้ชมฟัง

ตอนนี้เขาก็ไปสอบคนที่ปล่อยให้เข้ามาแล้วไล่ไปเลย

ทั้งวิเชียนทั้งอะไรทีนี้ผมบอกกับท่านผู้ชมครับว่า
พฤติกรรมของข้าราชการไทยเนี่ย โบ้ยครับคำว่าโบ้ยครับ โบ้ย
เราเห็นหลายเคสแล้วนะเรื่องโบ้ยเนี่ย
ถามว่าเจ้าหน้าที่เล็กอย่างนายวิเชียนี่กลัวไหม
กลัวสิคะ บิดามารดาผมถามเขาบอกอุ้ยครอบครัวกลัวไหม
แต่ว่าก็ทำตามหน้าที่นะกลัวมันก็ต้องมีบ้าง
เพราะว่าโอ้โหเขาใหญ่โตนะฮะทีนี้คนที่ล้มใคร
คือในเปรมใช่ไหมเพราะว่าก็ไม่สนใจหรอก
พรานธานงธานีแม่บ้งแม่บ้านที่ไปด้วยเนี่ยไม่ได้สนใจหรอก
ยงก็คนขับรถ สนใจไอ้เปรมชัยถูกไหม
เปรมชัยโดนอะไรข้อหาล่าข้อหาครอบครองสัตว์ป่า
เอาหาโอ้โหทั้ง นะโดนไปเก้าแล้วเนี่ย ตอนนี้สิบข้อหาแล้วเนี่ย
เฉพาะตรงนี้เนี่ยโดนไปเก้าไปตรวจบ้านอีกเจอปืนสี่สิบกว่าบอก
ใช่ค่ะสี่สิบกว่ากระบอก และที่สำคัญมีลำกล้องด้วย
ใช่มีลำกล้อง คือปืนเนี่ยได้รับอนุญาตได้นะ
แต่ลำกล้องก็ต้องขออีก เป็นยุทธภัณฑ์ ต้องขอเหมือนกันเหรอคะ
เป็นยุทธภัณฑ์เป็นยุทธภัณฑ์คำว่ายุทธภัณฑ์นะท่านผู้ชมครับ
หมายถึงว่าต้องให้ทหารเขาให้อนุญาตอีก งาช้างก็ไม่รู้งาในงานอก อืม
คู่มาจากไหน งานอกคือนอกประเทศนะ ถามท่านศรีวราท่านมีความรู้มาก
เพราะท่านบอกว่าตั้งแต่รองสารวัตรสารวัตรผู้กับผู้การอยู่ที่ไอ้
ป่าไม้นี่แหละคือสมัยก่อนเขาเรียกว่าตำรวจ

งานนอกหมายความว่าล้วงเข้าไปได้มันกลวง
นะเอ๊ะแล้วงานนอกเนี่ยมันได้รับอนุญาตได้ไหม

เข้าไม่ได้ ก็ปรากฏว่าต้องไปสอบอีก ก็ผิดกฎหมายอีก
เสียเวลาอีกปืนอีกสี่สิบสี่สิบสามกระบอกสี่สิบสามกระบอก
มีลำกล้องด้วยมีกล้องแล้วไอ้นี่ก็มีอีกนะ
ในหรือนอกมีใบอนุญาตหรือเปล่าเขาบอกเขามี
ทีนี้ก็เอาล่ะครับปรากฏว่ามีข่าวว่า
วันนี้หนีไปหรือเปล่า มีข่าวไปไกลถึงพม่า
มันไม่เร็วขนาดนั้นหรอก คือหลายคนถามตั้งคำถามแล้วตอนนี้ว่า
คุณเปรมชัยตอนนี้อยู่ที่ไหนไปไหนก่อนที่จะมานั่งหาดู
ผมบอกแล้วใช่ไหมนายเปรมชัยก็ต้องสู้
สู้คืออะไรชั้นต้นอุทธรณ์ดีกา
กี่ปี อู้กี่ปีอะตั้งสามสารนี่ใช้เวลา
ผมสู้ที สิบ สองปีเลยอย่างต่ำๆแหละครับสิบสองปีกระบวนการเนี่ยตั้งแต่ต้นอุทธรณ์ ฎีกา ศาลแรก ห้าปีแล้วไหมคะ โอ้ อืม
เพราะว่าถ้าต้นแพ้ก็หมายความว่าก็มีสิทธิ์อุทธรณ์อีก
กฎหมายเปิดช่องไว้ การต่อสู้ทางกฎหมายมันไม่มีสั้นๆหรอกครับ สำนวนอะไรใหม่อีก
ผมถึงบอกว่าถ้าสิบสองปีตอนนี้นายเปรมชัยอายุเท่าไหร่
บวกอีกสิบสอง เป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
จะไปทำไมพม่า นะทีนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะอะ
กลับมาตรงนี้ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบเข้าใจอยู่ว่านางกาญจนาเนี่ย
ก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะเพราะว่าไม่ได้รู้จักนายเปรมชัย
เป็นการส่วนตัวไม่รู้เลย ได้รับการติดต่อมาจากข้าราชการอีกคนนึงซึ่งเกษียณไปแล้ว

ก็แหมคุณถามได้ดีนะ

ก็ในเมื่อคนที่ตัดสินใจปล่อยให้เข้าไป

แต่ว่าในกรณีที่มันเกิดกับองค์กรแบบนี้
มันต้องเป็นความรับผิดชอบของหัวหน้าไหมคะ?

คุณเชื่อไหมผมถามวิเชียน
วิเชียนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เล็กใช่ไหม นะ อืม

แล้วหน้าที่ของหัวหน้าในแต่ละองค์กร
มีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะถ้าอย่างนั้น

ผมพูดถึงสำนึกนะของข้าราชการไทยเสียก่อนนะ
ซึ่งสำนึกเนี่ยคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เล็กอย่างวิเชียนเนี่ยกลับ

คิด ดูแล้วกัน คุณคิดดูแล้วกัน ใช่เขาพูดคำนี้
เขารับราชการมาเขาอะไรมา
หรือว่าการทำหน้าที่ของเขาถ้าไม่ได้เขาไปจับเนี่ย

เผลอก็อาจจะไม่เห็นก็ได้เสือดำเนี่ย

หัวหน้าก็บอกไม่รู้เรื่องแล้วไม่เกี่ยว
ฉันไม่ได้รู้เลยว่าจะไปแค่ล่าสัตว์ยังไง

ผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นถึง
ลักษณะของบรรดาเวลามีเรื่องขึ้นมา

ล้มต้องทำไม ไม่ต้องกระทืบ กระทืบซ้ำ
ซ้ำนี่โดนเข้าไปเพียบเลยเพียบเลยแต่ถามว่ากระบวนการสู้อีกนานไหมอีกนานอีกนานนะ
ว่าใครไปคุยกันที่ว่าใครเป็นคนอนุญาตให้เข้านะฮะก็ไล่ขึ้นไปได้

คุณมิ้นครับเราต้องแน่วแน่ ทำดีต้องแน่วแน่
นายวิเชียเนี่ยต้องแน่วแน่และพร้อมที่จะต่อสู้
ผมเชื่อว่าในสังคมไทยท้ายสุดแล้วเนี่ยนะ ทั้งชุดของท่านศรีวราก็ดีนะ
ท่านเป็นมีมีความรู้เรื่องกฎหมายนะฮะแล้วเรื่องเกี่ยวกับอ่า
กฎระเบียบได้อย่างชัดเจนนะเรื่องนี้ก็คงต้องทำให้ปรากฏ
คนที่ทำดีเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจทำดีต่อไปครับ
ใช่ค่ะอยู่เมืองไทยถ้าจะเป็นคนดีใจต้องแน่วแน่ต้องหนักแน่น

อาจจะต้องมาให้ความสำคัญอาจจะต้องมาจัดระเบียบความคิดกันใหม่แล้วล่ะว่า
รูปแบบของการดำเนินการธรรมชาติของข้าราชการหรือธรรมชาติของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่วันจันทร์ สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแส